เราคงต้องตามเรื่องของโควิดสิบเก้ากันอีกแล้วล่ะฮะ ใช่ค่ะ
ที่ผ่านมาหนึ่งร้อยวันเนี่ยสามเดือนได้นะสามเดือนกว่านะครับ
เราไม่พบผู้ติดเชื้อที่เกิดจากการติดเชื้อในประเทศเลยนะฮะ ใช่ค่ะ
ส่วนใหญ่ก็คือเป็นคนที่เดินทางมาจากต่างประเทศทั้งนั้นเลยนะคะ
แล้วก็อยู่ในสถานที่กักตัวของรัฐถูกต้องก็เป็นผลมาจากการช่วยกันดูแลนะ
ช่วยกันป้องกันการแพร่ระบาดกันอย่างเต็มที่
แต่วันนี้วันที่หนึ่งร้อยหนึ่งนะฮะพบผู้ติดเชื้อโควิดสิบเก้า
เป็นผู้ติดเชื้อรายใหม่ที่เกิดขึ้นจากในประเทศ ใช่ค่ะ
เพราะว่าเขาไม่ได้เดินทางไปต่างประเทศ ถูกต้องครับ
ตอนนี้ก็ยังไม่รู้ว่าไปติดเชื้อจากที่ไหนนะคะ

แต่รู้ที่มาที่ไปแล้วล่ะผู้ชายคนนี้นะครับ
เป็นผู้ต้องขังเป็นนักโทษในเรือนจำนั่นแหละนะครับ
ท่านผู้ชมครับมีการแถลงไปเมื่อช่วงเย็นที่ผ่านมา
ตอนนี้ชัดเจนแล้วนะครับ ผู้ป่วยโควิดสิบเก้า
คนนี้นะครับที่เป็นคนที่ติดเชื้อในประเทศ
หลังจากเราไม่พบผู้ติดเชื้อในประเทศมาหนึ่งร้อยวันเนี่ย
เป็นผู้ชายไทยอายุสามสิบเจ็ดปีนะครับ
เป็นผู้ต้องขังแรกรับอยู่ที่สถานอ่า
ทันทะสถานบำบัดพิเศษกลางนะฮะที่ถนนงามวงวาน
ลาดยาวจตุจักรนะครับ ผู้ชายคนนี้นะฮะอายุสามสิบเจ็ด
เขาเดินทางมาฟังคำตัดสินเกี่ยวกับคดียาเสพติดของตัวเขา
เมื่อยี่สิบหกสิงหาคมที่ผ่านมาแล้วสารพิพากษาว่ามีความผิดนะฮะ
ต้องคุมขังจำคุกเนี่ยสองปีก็เลยถูกส่งตัวมาที่ทันทะสถานนะฮะ
หลังจากนั้นนะครับเมื่อยี่สิบเก้าสิงหาคมนะครับ
ได้เกิดมีอาการป่วย ลักษณะก็คือมีเสมหะ
พอวันที่สองกันยายนได้รับการตรวจหาเชื้อโควิดสิบเก้า
ตามมาตรการของเรือนจำนะครับแล้วพบว่ามีเชื้อนะครับ
เลยต้องมีการตรวจซ้ำอีกสองครั้งและวันนี้นะครับ
ก็มีผลยืนยันออกมาว่าติดโควิดสิบเก้าจริง นะฮะ
ทีนี้ก็ต้องไปไล่แล้วนะครับตรวจสอบประวัติ
ความใกล้ชิดต่างต่างนะครับท่านผู้ชมครับจากการตรวจสอบประวัติเนี่ย
ผู้ต้องขังชายวัยสามสิบเจ็ดปีคนนี้นะครับ ไม่เคยมีประวัติเดินทางไปต่างประเทศนะครับ
ก่อนที่จะถูกคุมขังคือเขามาฟังคำพิพากษาคดียี่สิบหกสิงหาคม
ในคดียาเสพติดแล้วต้อง ต้องโทษจำคุกสองปีเนี่ย
เขาทำงานเป็นดีเจของร้านอาหารกึ่งผับนะครับ อยู่สองที่ด้วยกันนะ
ร้านหนึ่งคือร้านสามวันสองคืนย่านพระรามสามค่ะ
อีกร้านหนึ่งอยู่ที่สาขาที่พระรามห้า
ก็ไปทำงานที่คาเฟ่ถนนเข้าสารด้วยนะคะอีกที่หนึ่ง
เป็นสามที่ นะครับ และเขาอยู่กับครอบครัวที่คอนโดนะครับ สามที่ค่ะ
คอนโดอยู่ที่บ้านสวนทนพุทธบูชาบางมดตอนนี้เจ้าหน้าที่ไปแยกครอบครัวออกมาแล้วนะฮะ
เพื่อต้องไปกักตัวนะครับถือว่าเป็นกลุ่มเสี่ยงสัมผัส
ที่เป็นกลุ่มเสี่ยงสูงนะครับแยกไปกักตัวห้าคนนะครับ
แล้วก็มีอีกสองคนที่อยู่ต่างจังหวัดก็ต้องไปตามเช่นกันนะครับ
กรมควบคุมโรคระบุว่าขณะนี้กำลังสอบสวนเกี่ยวกับสถานที่ทำงานนะครับ
คือแน่นอนว่าจุดที่เขาเคยเป็นดีเจเคยเป็นดีเจอยู่สามจุดเนี่ย
สามแห่งเนี่ยนะฮะจะต้องปิดก่อนล่ะนะ
ปิดเพื่อฆ่าเชื้อทำความสะอาดเป็นเวลาสามวัน
แล้วแยกคนใกล้ชิดกับผู้ป่วยซึ่งคาดว่ามีอีกกว่าสามสิบคนนะ
ทนายความที่มาทำคดีให้นะครับพนักงานขับรถที่ขับรถมารับส่งอะไรวันนั้นนะครับ
ผู้ต้องขังที่มาในรถคันเดียวกันของกรมราชธรรมนะครับ
รวมแล้วสามสิบกว่าคนอันนี้ต้องไปตรวจหาเชื้อ
แต่เบื้องต้นณขณะนี้ยังไม่พบนะครับท่านผู้ชมครับคือผู้ที่เข้าข่ายจะต้องไปตรวจหาเชื้อเนี่ย
อย่างผู้ต้องขังที่ขึ้นรถมากับเขานะครับหรือว่าอยู่หอนอนเดียวกันเนี่ย
สามสิบกว่าคนจะต้องเฝ้าดูต่อเนื่องต้องกักตัวไปจนครบสิบสี่วันนะครับ
จะไปครบสิบหกกันยายนนะฮะซึ่งระหว่างทางเนี้ย
จะต้องมีการตรวจเป็นระยะด้วยค่ะทั้งเจ็ดวันกับสิบสี่วันนะครับ
เพื่อให้แน่ชัดว่าไม่ติดเชื้อโควิดสิบเก้านะครับ
ถ้าติดก็ต้องไปสอบสวนไล่สอบสวนเกี่ยวกับที่มาของโรคกันต่ออีก
ธิบดีกรมควบคุมโรคยืนยันว่า เคยย้ำกันมาตลอดอยู่แล้วนะครับ
ว่ายังจำเป็นต้องคงมาตรการในการป้องกันการแพร่ระบาดของเชื้อโควิด สิบเก้า อย่างสม่ำเสมอนะครับ
อย่างที่ย้ำก็คือต้องไม่ประมาทกาศอย่าตก เพราะจะทำให้โอกาสในการแพร่เชื้อในประเทศเนี่ย
อยู่ในระดับต่ำนะครับ แล้วก็ได้เน้นกันมาตลอดว่า
มันคงเป็นไปไม่ได้ที่การติดเชื้อในประเทศเนี่ยมันจะเป็นศูนย์ไปตลอดเวลา
นี่เราเป็นศูนย์มาหนึ่งร้อยวัน ที่มีติดเชื้อรายใหม่คือเขาเดินทางมาจากต่างประเทศนะฮะ ใช่ค่ะ
เพราะฉะนั้นตอนนี้เราก็ต้องช่วยกันต่อก็คือตีกรอบให้มันอยู่ในวงจำกัด
ให้มันแพร่ระบาดต่อไปน้อยที่สุด นะมีคำถามขึ้นมาทันทีว่า ค่ะ
นี่คือการแพร่ระบาดรอบสองหรือเปล่า ทางอธิบดีกรมควบคุมโรคบอกว่าอันนี้ไม่ใช่นะครับ อืม
คือมีผู้ติดเชื้อรายใหม่ในประเทศ เพิ่มขึ้นวันนี้หนึ่งคน ใช่ค่ะ ค่ะ
แต่มันยังไม่ใช่การแพร่ระบาดรอบสองแพร่ระบาดรอบสองคือมันต้องไปแบบ
โอ้โหปุบปับปุบปับไปแล้วแบบทีนี้วุ่นเลยแล้วต้องไปกักตัวไปอะไรกันเนี่ย
อันนี้วุ่นวายนี่ยังไม่ใช่ ใช่อันนี้เพิ่งพบนะคะ
แต่เบื้องต้นเนี่ยจากการแถลงก็มีในลักษณะที่ว่า
มาตรการในการป้องกันการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า ในระยะหลังๆ ครับ
เหมือนจะเบาลงกันค่อนข้างเยอะไงคะก็อยากจะให้เข้มข้นกันเหมือนเดิมนะคะ
เพื่อป้องกันนะคะเพราะว่าอย่างกรณีนี้ก็ต้องไปไล่ดูว่าตกลงแล้วติดเชื้อมาจากที่ไหนนะคะ